ซ้อนแผนจับมารพระเหลืองนัดสาวเสพเมถุนเป็นพระใจเหงานะ
หลวงพี่ครับ หลวงพี่แชทนะฮะนัดพบสาวที่เจอในทวิตเตอร์นะครับ
ชวนมาที่ที่วัด ชวนมาที่วัดปรากฏว่า ตำรวจกับผู้หญิงคนนี้ซ้อนแผน ครับ

ค่ะ เปิดหน่อยตำรวจ
อ้าวทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวทำไมหลวงพี่แก้ผ้าแก้ผ่อนเงี้ย
ส่วนพระท่านเนี่ยอายุยี่สิบสามปี

ถอดสีฮะลนลานคว้าจีวอนมาห่ม
ตรวจสอบในกุฏินะครับพบกระป๋องเบียร์เปิดดื่มไปแล้วครึ่งหนึ่ง
แล้วก็เงินสดพระท่านบอกว่า
ท่านเพิ่งจะบวชได้สามเดือนเป็นการบวชแก้บน
อยากจะขอโทษสังคมที่ทำเรื่องเสื่อมเสียพระพุทธศาสนา
จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำตัวมาให้ท่านเจ้าอาวาสศึกครับ
ผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีผู้หญิงคนที่อยู่กับพระเนี่ย
เธอเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเล่นทวิตเตอร์
มีผู้ชายทักมาคุยแล้วก็นัดเจอกัน
แต่เธอมารู้ทีหลังว่าเป็นพระครับ
คิดว่าหากปล่อยไว้แบบนี้เธอคิดนะ
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ท่านจะต้องไปทำกับคนอื่นอย่างแน่นอน
ก็เลยโทรศัพท์วางแผนกับตำรวจ
ยอมครับยอมที่จะเอาตัวเนี่ยมาเจอตามนัด
แต่พอมาถึงกุฏิ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ผมไม่เข้าใจว่าตรงนี้หมายถึงอะไรนะ
แต่เธอบอกว่าพระท่านเนี่ยถอดเสื้อผ้ารออยู่แล้วครับ
พอเข้ามาแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบเอออาณาจารย์เลยลวนลามเลยคือ

ค่ะคือเราก็เต็มใจที่จะทำทำให้สังคมรู้ว่าเป็นยังไง

ผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีคนนี้ยืนยันว่าเธอเล่นทวิตเตอร์เนี่ย
หวังจะหาคู่เท่านั้น ไม่ได้เป็นการขายบริการหรืออะไร

เพราะอยากออกมาปกป้องศาสนา

คงเกิดขึ้นอีกเรื่อยเธอว่า